สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะคุณเสื้อลายดอก

ที่ไปเที่ยวกับพี่เหมียวมาเหรอ ไม่

ถ้าไม่แข่งกีฬาก็อยู่ทุกวันเลยนะ
ไปเที่ยวพี่เมียวเข้าใจ

ชอบเวลาพี่ม้าไปไม่เป็นยังเลย

เออเวลาเจอมันแพ้ทาง แพ้ทาง
มากเลยเรื่องแบบนี้จริงให้ตายเลย

เมืองหลวงของเรานั่นคือที่จังหวัดอ่างทอง
และจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นน้ำในแม่น้ำน้อย
ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและท่านผู้ชมขา

และขณะนี้กรมอุตุก็เตือนว่าพายุโซนร้อนไอ้ปลาขาปลาขาเนี่ยนะ
ผลพวงของมันจะทำให้ฝนตกหนัก

ในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะฮะที่จะหนักนะคะ
นี่ของเราเพิ่งตก กรุงเทพเพิ่งตกเมื่อกี้เนี่ย อืม
จากสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดในภาคเหนือ
ล่าสุดเมื่อตอนตีห้าของวันของเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดอ่างทอง

ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ในตำบลบางจักร
ขยายวงกว้างและระดับน้ำนั้นสูงถึง สามสิบถึงหกสิบ เซน
แต่ว่าชาวบ้านเขาจะปลูกบ้านแบบนี้ไว้
ก็จะไม่เดือดร้อนคนย่านนี้เขาจะรู้

วิเศษชายชาญป่าโมกแล้วก็ที่อำเภอเมือง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้ำลดลงบ้างแล้วค่ะ
มาดูที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะนำแม่น้ำน้อย
ก็ล้นคันกั้นน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือน
แล้วก็ถูกถนนก็ท่วมด้วยนะฮะ

ทางวัดเขาแก้ไขเตรียมสถานการณ์แล้ว
คือทำแพร่และสะพานขึ้นลงตามน้ำ
เลยไม่ได้รับผลกระทบแน่ฉลาดมากเลย
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
แม่น้ำเจ้าพญามีระดับน้ำสูงขึ้น ยี่สิบถึงสี่
อุ้ยวาย สี่สิบเซน
มีบ้านเรือนกว่าสองร้อยหลังคาเรือนได้รับผลกระทบ
ชาวบ้านติดป้ายร้องขอให้ท่านนายกลุงตู่นะฮะ
ไปช่วยเหลือนี่อันนี้ที่นครสวรรค์ค่ะ
ที่ตำบลหนองกลับตำบลหนองบัวแล้วก็อำเภอหนองบัวนั่นนะฮะ
ส่วนที่ซากค้อหนองขามที่ศรีราชาชนบุรี

ชลบุรีเนี่ยมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน

เขาว่ากันว่านะเขาสร้างถนนกั้นทางน้ำไหล

ส่วนสาเหตุที่น้ำท่วมขังพื้นที่เป็นที่ต่ำ

แล้วก็ที่อุทยานแห่งชาตินพรัชธาราที่หมู่เกาะพีพีนะคะ
ขึ้นทงแดงค่ะห้ามลงเล่นน้ำ
ฝรั่งที่ไปก็นั่งตัวซีดกันอยู่ตามริมฝั่งนะฮะห้ามลง

นี่ทางอันดามันเนี่ยถ้าเขาเตือนเนี่ยแล้วลงไปนี่คือจริงนะ
เพราะทะเลมันเป็นก้นกระทับมันม้วนลงไปเลย

เวลาเวลาที่ฝนตกแล้วแบบมันม้วนอย่างนี้เออจริงตอนนี้นะ

ไปไปบาหลีบาหลีเป็น high season พี่เหมียวชอบ ด้านกรมอุตุบอกพายุ พายุปาขานะคะ
ตอนนี้ก็ลดกำลังลงแล้วเป็น
ตอนนี้ก็ไต้ฝุ่นก็ลดลงมาลดลงมาแต่ว่าร่องมรสุมนั้น
ประเทศของเราก็จะเจอภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกทะเลอันดามันโดนหมดนี่
ที่เขาปักป้ายกันนี่แหละแล้วก็ประเทศไทยมีฝนตกหนัก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหลายพื้นที่ก็ตอนนี้จะทำอะไรก็ฟังข่าวไว้นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับฝรั่งเปล่าลบหลู่นะฮะย้ายเสียนพระเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่พบว่าวางอยู่ใต้ผ้าถุง

เจ้าของบ้านริมทะเลชายหาดประทิวนะครับ
ชายหาดประทิวนี่ที่ผมมีอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะ ใช่

ผ้าถุงนะฮะแขวนเหนือเสียรพระพุทธรูป
ที่วางไว้บนขอนไม้เอาออกแล้วนะครับ
เตรียมนำไปถวายวัดพร้อมขอโทษชาวบ้าน

เห็นไหมฮะชุดสีชมพูนั่นน่ะสีชม

เป็นเหมือนแบบเป็นคล้ายแบบชุดไทยของผู้หญิงเลยสักอย่าง

กรณีชาวบ้านพบเห็นรูปหล่อนะฮะเสียนพุทธรูปปางสายญาติเนี่ยนะครับไปวางไว้บนขอนไม้
แล้วก็มีผ้าถุงชุดสตรีไทยแขวนติดกับต้นเสาไม้เก่า
เหนือเสียงพุทธรูปดังกล่าวบริเวณสนามย่าข้างสระน้ำของบ้านพักตากอากาศของชาวต่างชาติ
ติดกับถนนสาธารณะและก็ชายทะเลแหลมทองหลางนะฮะบ้านหินกบนะอยู่ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ก็เลยมีการสร้างความไม่สบายใจให้กับแก่เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชน
เพราะเข้าใจว่าฝรั่งเจ้าของบ้านไปลบหลู่ศาสนาพุทธ
โดยนำเสียงพระพุทธรูปมาตกแต่งสนามย่าหน้าบ้านพัก
พร้อมเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกให้เข้าไปตรวจสอบหน่อย
ความคืบหน้าเนี่ยนะครับทางนายสมศักดิ์เพชรคิรี
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะหมู่หกนะฮะอยู่ที่ตำบลชุมโคอยู่ที่ประทิวนี่แหละนะครับ
ซึ่งในพิเชษศรีสดใสแล้วก็มีนางสาวชิดสุภางชำนาญ
เลขาที่การสมาคมเพื่อนสิ่งแวดล้อมชุมพรเนี่ยนะฮะ
ก็เลยไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ก็ได้มีการพบนะครับว่าบ้านพักตากอากาศหลังนี้เนี่ย

อยู่ห่างจากสนามบินชุมพรประมาณสามกิโลเมตร
จากการไปสังเกตการณ์นะครับด้านนอกพบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยได้นำเสียรพระพุทธรูปนะครับ
รวมถึงผ้าถุงของผู้หญิงเป็นสตรีไทย
ออกไปจากบริเวณต่อไม้ข้างสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว
เหลืออยู่เฉพาะเสาไม้เก่าขนาดใหญ่เท่าคนโอบสูงสิบเมตร

ทางด้านนางไพยนขอโทษนะฮะนายไพยนมูลสารนะครับ

บริเวณพื้นที่บ้านพักตาอากาศนั้นเป็นของตนเอง
แล้วก็เพื่อนชาวต่างชาติ ชาวออสเตรเลียนะครับได้ซื้อเอาไว้พักผ่อน
โดยกรณีที่เกิดขึ้นนั้นสืบเนื่องมาจากว่าเพื่อนชาวต่างชาติได้ซื้อบ้านเก่าหลังนี้
นะครับมาจากชาวต่างชาติด้วยกัน

แล้วก็ให้คนงานไปรื้อถอนมา
ระหว่างนั้นเนี่ยได้มีการพบเสียงพุทธรูปนะครับ
ที่อยู่ในบ้านเก่าติดมาด้วย

แล้วก็ลื้อมาแล้วก็มาตั้งที่ใหม่
แต่ปรากฏเสียนนี้อยู่ในบ้านหลังเก่านะครับติดมาด้วย
คนงานก็เลยไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
ก็เลยนำไปตั้งไว้บนต่อไม้
ที่ติดอยู่กับเสาไม้ตะเคียนสูงเกือบสิบเมตรข้างสระว่ายน้ำนี่แหละ

ส่วนกรณีผ้าถุงชุดสตรีไทยเนี่ยนะครับ

ไปขอเลขเด็ดเขาไปขอเลขเด็ด
ที่ต้นตะเคียนนี้ถูกสามตัวตรง
อีกแล้วเลยเอาชุดไปถวาย

ก็ไม่รู้ไปแขวนตรงไหนก็ไปแขวนต้นตะเคียนเนี่ย

ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาไม่ได้รู้เรื่อง
ซึ่งขณะนี้เขาก็ได้มี การนำ ชุดเสื้อผ้าสีไทยออกไปแล้วคนอื่นคนไทยเอง
ส่วนเสียงพุทธรูปเนี่ยจะนำไปถวายวัดนะฮะ
ก็ต้องขอโทษชาวบ้านแล้วก็คนไทยทุกคนด้วย

แต่เป็นว่ามีคนงานเนี่ยไปถูกหวยนั่นแหละ

เพราะว่าเอาไปบนไว้ไปแขวนไว้
แล้วดันไปแขวนติดกับเสียงพระพุทธรูป

จะไม่เอาเสียงพุทธรูปที่ขาดจากตัวองค์พระเนี่ย

เราจะไม่ทำแบบนี้เราจะไม่เอาพระที่ที่ที่ที่
แบบว่าชำรุดหรือว่าได้รับการ

แต่ฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งประดับ
เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาของเราไง ครับ
ฉันก็มีปัญหานี้ตอนที่สามีเขาเอาพระเนี่ยไปเป็นเครื่องประดับ
เขาบอกนี่ทำใหม่เธอฉันซื้อใหม่ฉันสั่งเขาแกะ

จนกระทั่งเขาต้องยอมเอาออก
แล้วมีทีไปไว้เหนือเตาผิง
พอควันขึ้นพระก็ดำหมดแล้วบอก
ดำแล้วสวยแบบโอ้ฉันภูมิใจกับเขาจริง

เราถึงได้ต้องขึ้นคัทเอาท์ ถือ

ทางฝรั่งเนี่ยเขามองว่าเป็นศิลปะเป็นศิลปะ
แค่มือเอามือมาวางไว้ที่เอามือพุทธรูปวางไว้ที่โต๊ะบ้าน

คือเขาไม่เข้าใจไง เขาไม่เข้าใจ

ใช่ อย่าเพิ่งไปโกรธนึกออกไหมอธิบาย
ธิบายว่าความเชื่อความศรัทธาของเรา

บางครั้งเนี่ยเรายังเอาไม้กางเขนไปวางไว้อย่างผิด
ที่ผิดทางก็ได้ด้วยเหมือนกันคือนึกออกว่า
แต่เราไม่เคยไว้ที่ต่ำนะ

ต่างคนต่างต้อง หรือต้องบอกทางฝรั่งว่ามีทางแก้อีกทางหนึ่ง ใช่

ดีดีเดี๋ยวดื่มน้ำสิงก่อน โอเค ให้คอ

อันนี้นี่โจรใจบาปมากเลยทีเดียวนะคะ
เหตุการณ์โจรใจบาปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที

อยู่ดีแต่อยู่แบบหลบซ่อน

ถึงได้ให้หลบให้ซ่อนไปจนได้
เรื่องนี้ก่อน ยังไงนะพี่

นะคะทางสนธรรมศาลานะฮะก็ได้รับแจ้งนะว่า
มีการเรียกว่าลักทรัพย์ภายในโรงเรียน
นวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์พุทธมณฑลนี่แหละค่ะ
แขวงแล้วก็เขตทวีวัฒนากรุงเทพนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยได้ไปนะฮะดู
ไปพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ก็พบว่าห้องบริหารงานบุคคลชั้นที่หนึ่ง

มีคนร้ายมางัดเอาประตู
แล้วก็ลื้อค้นโต๊ะครูกระจุยกระจายกันเลยทีเดียว
เพื่อที่จะเอาซองผ้าป่าไปจำนวนนึง
จากนั้นคนร้ายก็ขึ้นไปที่ห้องกลุ่มงานวิชาการชั้นสองต่อ
ก็ค้นเอาซองเงินทำบุญทอดผ้าป่าที่เก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ย
รวมแล้วราวหนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียว
ขโมยเซฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ในห้องไปด้วย

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือแล้วก็แฝงไว้

ตอนนี้การสอบสวนเนี่ยรอปภเขาก็ของโรงเรียนเขาบอกว่า

ดังนั้นเขาก็ไม่พบหรอกนะว่ามันมีรถเข้าออกมากมายขนาดไหน
คาดว่าคนร้ายอาจจะนะฮะใช้จังหวะของตอนที่ฝนตกหนักเนี่ยนะฮะ
อาจจะแบบว่ามาทางด้านหลังแล้วก็ปีนเข้ามาในรั้ว
ซึ่งชุดสอบสวนสอบปากคำพยานแวดล้อมแถวนั้น
แล้วก็มีภาพวงจรปิดรอบโรงเรียนหาบ่อแสรถคนร้าย
อาจจะจอดอยู่ข้างกำแพงก็ได้ บริเวณด้านนอก
แล้วก็ส่วนที่จะเป็นบุคคลภายในที่รู้ว่ามีเงินทำบุญก้อนใหญ่
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ภายในห้องคนร้าย

จะต้องสืบสวนหาหลักฐานให้ชัดเจนต่อไป
สำหรับเงินคนร้ายที่ขโมยไปเนี่ย
ก็เป็นการบริจาคเงินทำบุญเทศมหาชาติ

เพื่อการศึกษาที่คณะกรรมการ
ขั้นพื้นฐานของเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีสตรีวิทย์นะ

ขอให้พี่มดดำปลอดภัยสาธุ
ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองแล้วก็ครูจัดขึ้น
เพื่อหารายได้ซื้อที่ดินเนี่ยนะคะ
สร้างอาคารเพิ่มไปอีกสองไร่
ตอนนี้เอาไปซะละแล้วยังไง

เพราะว่าโต๊ะหนึ่งชั้นสองเนี่ยเอาไปแสน
และตรงข้างล่างชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้แจ้งมาว่าเท่าไหร่
แต่ก็คงจะเยอะพอสมควร คือแน่นอน รู้หมดเลยว่าไหนอยู่โต๊ะไหน อยู่ชั้น อะไร กล้องมัน ใช่ นะ นี้คอหอสตความเห็นส่วนตัวคนใน รู้หมดเลยรู้ด้วยว่า กล้องเอากล้องไปอีกเอาเอา เอา ฮาร์ดแวร์ไปด้วยละมั้ง อืม

เจริญละเอาเงินทำบุญไปเจริญ
นะฮะเออชีวิตช่วงหน้าช่วงหน้านะครับเอ่อ
เขาบอกเตรียมลุยสำนักอาจารย์ปอหรืออาจารย์แป้งนั่น
เหรอแป้งไหนไม่รู้
นะครับเขาบอกเอาค่าขนมแม่เนี่ยนะฮะ
ไปศักยันต์เด็กเอาขนมแม่ไปศักยันต์กับแกหมด
เด็กเล็กด้วยพี่ม้ามัธยมต้นเลย
ศักยันต์แล้วชีวิตดี

เบรกสุดท้ายหลายคนถามเรื่องมดดำ

โอเคมาเรื่องต่อไปนะครับ อยากรู้อยากรู้

เตรียมลุยสำนักอาจารย์ปอหรืออาจารย์แป้ง

ทนไม่ไหวแล้วผู้ปกครองนะฮะพ่อแม่ผู้ปกครองในจังหวัดพยาว
เผยลูกขโมยเงินแอบศักยันต์สำนักอาจารย์แป้ง
อ้างศักดิ์แล้วเงินทองไหลมาเทมา
ถ้าเป็นผู้หญิง ป๋ามีเปย์แน่ เด็กมาก
ล่าสุดตำรวจพมเตรียมลุยแล้วนะครับ
บอกวันนี้เนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับ
เพจดังในจังหวัดพยาวนำเสนอข่าวกรณีนะครับ

ไปร้องเรียนนี่นะฮะอาจารย์แป้งนี่นะครับ

พากันไปที่สำนักอาจารย์แป้งเยอะมาก
รวมทั้งลูกของผู้ที่ร้องด้วย
ขณะนี้ลูกเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนไปคือมีการขอค่าขนมเยอะขึ้น
ล่าสุดนะครับถึงขั้นขนาดขโมยเงินพ่อแม่เลย
ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดปกติเกินไป
สำหรับเด็กอายุสิบสามนะครับ

ซึ่งทางผู้ร้องเนี่ยก็ได้มีการสืบดูในเฟซนะครับ
คนที่ชื่อปอปาอักษรย่อเนี่ยนะหรืออาจารย์แป้งเนี่ยแหละนะครับ

เหมือนกับล่อลวงเด็กพากันไปบูชานะครับ
เครื่องรางของขลังมันเหมือนแหล่งมั่วสุม
ซึ่งในลักษณะเช่นนี้จะสามารถทำอะไรได้บ้าง
เช่นการแจ้งตำรวจหรืออะไรยังไง
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้เข้าไปติดตามในพื้นที่
คุณผู้ชมครับก็ไปพบว่าสำนักดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ตั้งอยู่ในตัวเมืองพยาวนะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวในเขตบ้านตำบลตุ้น
อำเภอเมืองพยาวนะฮะแต่ตอนที่ไปถึงเนี่ย
ภายในบรรยากาศก็เงียบเหงาเหลือเกินนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านก็ทราบนะครับว่าสำนักดังกล่าวเนี่ย
เปิดมานานหลายปีแล้วนะครับ
รับศักยันต์เกี่ยวกับโชคลาภ
ลงของนะฮะลงเสน่ห์
โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเยาวชนแล้วก็เป็นนักเรียน
แล้วก็เป็นนักศึกษาทั่วไปนะฮะ
ค่าศักดิ์ค่าลงของค่าเสน่ห์เท่าไหร่รู้ไหม

แต่เด็กอะเด็กที่ไปเด็กนี่ร้อยหนึ่งมันเกินค่าขนมไงพี่ นะครับ

เมื่อศักยันต์ที่นี่แล้วเนี่ยเงินทองจะไหลมาเทมา
ส่วนผู้หญิงเองเนี่ยก็จะมีป่าเปย์

รวมทั้งข้อความจากผู้ที่ศรัทธาในโพสต์เนี่ยนะครับให้กำลังใจนะฮะ
ขณะนี้เจ้าของสำนักขอยุติการโพสต์

ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเข้าพบ
และจะมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคม

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในวันพรุ่งนี้ด้วย
ฉันเจอในเพจแหม่มโพดำ
เขามีรูปเด็กที่ไม่ไปโรงเรียนแล้วก็ไปนั่งศักดิ
ศักดิ์แล้วเขาบอกว่าเงินเงินได้แบบมีตังค์เข้าอะไรอย่างนี้
ได้ เออได้ได้มากกว่านั้น ร้อยหนึ่งเนี่ยนะ จะได้รายได้มาจาก
อาจารย์แป้งไงอาจารย์แป้ง
เป็นเด็กนักเรียนแล้วมันจะมีรายได้มาจากไหน ไม่รู้เขาบอกมันมา ก็นี่ไง
เขาไปขอไปขอเงินพ่อแม่

ก็ใช่ไงแล้วตอนนี้เนี่ยมาสักเพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามา

เหมือนกับมีโชคลาภไหลมาเทมามีผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีป่าเปย์เนี่ยโอนเงินมาให้
บ้าบ่อโอ้ยเพ้อเจอ

ห้าร้อย ศักดิ์เสน่ห์จันทราสามร้อยหน้าทอง

จันทานนะสิ ของบูชา ลงหน้าหน้าทองสามร้อย

ของบูชาหนึ่งร้อยดูดวงลายมือไพ่อีกหนึ่งร้อย
สักน้ำมันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท

สามร้อย เสน่ห์จันทร์ นี่แล้วเขา เสน่ห์จันทร์

เหรอมาลุยอะไรอาจารย์แป้ง บอกว่า
ลองคิดดูดีนะไปศักยันต์ทีละร้อยสองร้อยเนี่ยบอกจะมีป๋าเปมา
ผมแนะนำอาจารย์ศักดิ์ตัวเองก่อน

บอกว่าป่าเปคือคนที่ไปศักดิ์แล้วก็เอาเงินมาถ่ายโชว์ว่า

นั่นไงก็อาจารย์ก็ต้องศักดิ์ตัวเอง

ก็นี่ไงถึงได้บอกว่าไม่ต้องไปศักดิ์เด็กหรอกศักดิ์ตัวเอง

ก็แบบรับรีวิวบางคนมียอดวิวสองสามร้อย
รับรีวิวสินค้าที่ติดต่อหลังใหม่

ใช่คุณแม่อย่างเวลาหนูเห็นคุณแม่รีวิวสินค้าใช่ไหม

กลับไปดูในเฟซบุ๊คตรงนี้มียอดไลค์แบบว่า
ยี่สิบสามสิบ คนรับรีวิวสินค้า
นี่เขาส่งเข้ามาบอกคุณหนุ่มดอกเยอะจัง

เสื้อนะ เขียนให้เต็มหน่อยค่ะลายดอกไม้
แต่อันนี้คือถ้าถอดปุ๊บก็ยังมีดอกอยู่ข้างใน สีมันตก ไม่สี อ้าวเหรอ มันขึ้นแล้วเหรอ มันขึ้นแล้วเหรอ สีตกสี

เรื่องขโมย เออปีเดียวนะสี่ครั้งเลยแหละ

ขณะมีกล้องวงจรปิดนะ
เขาส่งมาว่าพี่ม้าหล่อคืออะไร ไม่รู้ค่ะ

วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนายภัยบูลน้อยศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี

ว่าตนเนี่ยเดือดร้อนมากเลยทีเดียวนะคะ

ขโมยทรัพย์สินไปเนี่ยสี่ครั้งแล้ว อืม
ในรอบหนึ่งปีตำรวจก็ไม่สามารถที่จะจับใครได้
นายภัยบูลเล่าว่าอย่างนี้ค่ะ นี่เนี่ยอันนี้ค่ะ นี่นะนี่นะ

ครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดมีกล้องวงจรปิดจับอยู่
มันก็มางัดอย่างนี้เลยทันทีนะตอนบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
มากันสองคนอย่างที่คุณเห็นสวมหมวกไอ้โม่งด้วย

ใส่เสื้อแขนยาวปิดบังอย่างรัดกลุ่มมากเลยทีเดียวนะ

ก่อนที่จะลงมือขโมยพวกแฟลชกล้อง
แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
จากนั้นเนี่ยนะก็พากันเข้าไปนะในห้อง

แต่งตัวเหมือนกันกำมันตภาพรังศรี

หยิบไปหมดทุกเรื่องทุกราว

อาจารย์คุณครูคนนี้เนี่ยนะเขามีอาชีพเสริม

แล้วก็อุปกรณ์ไอทีต่างนานานะฮะ
บอกแล้วว่าเคยโดนงัดไปแล้วทั้งหมดในสามครั้ง
ก็เลยพยายามติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนี่ย

แต่ยังไม่วายถูกขโมยมันมางัดได้เนี่ย
เรียกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว ไม่มี
แล้วเวลาเห็นกล้องวงจรปิดก็กลับมาทำแบบว่าเยอะเย้ย

นู่นนี่นั่นต่างนะอย่างที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ย
นึกออกไหมดังนั้นมีมีอันแรกเนี่ยตอนเริ่มต้น
ตนเนี่ยนะก็แบบว่าสบตา

คุณลองคิดดู
บ้านที่อยู่ในระแวกนั้นก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ

เงางามมากเลยเพิ่งตัดผมมาด้วย
เนี่ยก็ผมจะมาวิกเวิร์กอะไรล่ะกับคุณ
สรุปแล้วเนี่ยก็คือเข้าไปยกเขาไปซะเยอะเลยนะ

ครั้งในรอบปีคือรู้ว่าอาจารย์เก็บของไว้ที่นี่
ถูกต้องแล้วก็ตอนช่วงกลางวันแกไม่อยู่ไง

ขอให้ไปงัดบ้านอาจารย์แป้ง

ก็ได้ที่ที่ศักดิ์ไปมันอยู่คนละจังหวัดนี่ก็อ่างทอง

อาจารย์แป้งนี่คือจะมีคนเข้าไปสอบ

คนส่งมาว่าที่เชียงรายก็มีคุณลุงคนหนึ่ง
ชอบขโมยเสื้อผ้าในเครื่องซักผ้า
คือไม่ต้องโรคจิตซักแล้ว
ก็คือหมายถึงว่าขโมยเสื้อผ้าในเครื่องซัก
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอะไรอย่างนี้ หยอดเหรียญอยู่ก็ไปขโมยอะ
พอหยอดเราก็ ไซส์ได้ไหมหรือว่ามันเอาไปขาย
ผมขอให้คุณแองจี้นิ่งก่อน

เพราะมดดำพาดพิงถึงคุณเรื่องนี้ด้วย

สัปดาห์ที่แล้วนะครับมีหนังสั้นหนึ่งเรื่องนะครับ

ใครที่ดูแล้วก็ต้องสัมผัสได้นะครับ
ถึงความรักของเด็กชายในเรื่องที่มีให้กับคุณพ่อของเขา
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพกระทรวงพลังงาน
จัดทำคลิปหนังสั้นร่วมสืบสารพระราชปนิษฐาน
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในเรื่องใหม่ชื่อว่าเหมือนมีพ่ออยู่ข้าง
ภายใต้โครงการรวมพลังหารสองตลอดระยะเวลาครองราชกว่า เจ็ดสิบ ปี
พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของการเป็นผู้ให้นักพัฒนาและทรงเป็นต้นแบบแห่งความพอเพียง
แต่ดินสอที่พระองค์ทรงใช้งานพระองค์ก็ยังทรงใช้อย่างประหยัด

เลยเป็นที่มาของหนังสั้นเรื่องเหมือนมีพ่ออยู่ข้าง
ก็หนังสั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะเหมือนมีพ่ออยู่ข้างนั้น
ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่สูญเสียพ่อ
เขาก็เริ่มเก็บตัวแล้วก็หมกตัวอยู่แต่ในห้องคนเดียว

รู้สึกว่าลูกชายทำตัวแปลกนะคะ
แม่จึงตัดสินใจมาปรึกษาคุณครูเรื่องลูก
คุณครูจึงหยิบสมุดเรียงความเรื่องพ่อของผมของเด็กชายมาให้แม่อ่าน

ถึงตอนนี้พ่อจะไม่กลับมาอีกแล้ว
แต่ผมจะใช้ทุกอย่างอย่างรู้คุณค่า
เพราะทุกครั้งที่ผมประหยัดผมจะรู้สึกเหมือนมีพ่ออยู่ข้าง
เป็นเรื่องราวสุดทราบซึ้งประทับใจ
เพราะว่าเด็กชายคนนี้เขามีพ่อเป็นแบบอย่างของความพอเพียง
เช่นกันกับเราคนไทยที่มีในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นต้นแบบความพอเพียง
ครับผมทางสนพนะครับ
จึงขอเชิญชวนคนไทยนะครับ
ทรัพยากรพลังงานอย่างรู้คุณค่า
ชีวิตพอเพียงชีวิตหารสอง
ผ่านดินสอทรงงานหนึ่งแท่งของพ่อนะครับ
ความพอเพียงที่พ่อปลูกฝังลูก
จะทำและใช้อย่างรู้คุณค่า
ประหยัดแบบพ่อเริ่มง่าย
จากสิ่งเล็กใกล้ตัวนะครับ
โดยหนังสั้นเรื่องนี้นะครับเหมือนมีพ่ออยู่ข้าง
ได้เริ่มเผยแพร่นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
และสามารถติดตามหนังสั้นเวอร์ชั่นเต็มได้นะครับ
เข้าไปดูนะฮะอันนี้เป็นเรื่องดีจริงคุณผู้ชม
ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องดีนะฮะ
ที่คุณจะต้องเข้าไปร่วมกันดูนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาเคลียร์แทนมดดำสักนิดหนึ่งนะครับ

อย่าอยู่ในรายการเดียวกันเราต้องรับผิดชอบร่วมกันพี่

ใครดูมดดำ นั่งดูอยู่ อ๋อ

ให้อภัยหมดแล้วนะครับก็สามารถแสดงตัวได้คืออย่างนี้
คุณมดดำมันต้องบอกก่อนเลยนะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ก็ อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นเนอะ
ทราบ ไหนเล่าซิเราไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหใส่ซื่อบริสุทธิ์ คืออย่างนี้
นะครับคือก่อนหน้านี้คือทางคุณมดดำเนี่ย
ได้มีการอ่านข่าวในข่าวใส่ไข่นี่แหละนะ
เขาก็พูดว่ามีพระเอกคนนึงไปกุ๊กกิ๊กกับนางเอกคนนึง
คู่ขวัญอ่าคู่ขวัญแล้วก็ตัวนางเอกตัวจริงตัวจริงเนี่ยก็
รู้แล้วรู้เรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยไปลงกันไปอะไรกัน
นี่นั่นเลยก็บอกว่าคุณมดดำเนี่ยเป็นคนเป็นคนมาแฉเออ
แต่จริงแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นการแฉนั่นแหละครับ
แกจะอยากรู้ ฉันอยากรู้ แกจะลงยังไง ว่า ไม่ มันมันเป็นการอ่านข่าว เออ
เป็นข่าวที่ เอามาจาก แหล่ง ข่าวอะ เอามา จาก ผู้ที่ จากแหล่งข่าว
จากแหล่งข่าวแล้วก็มันก็จะเป็นสคริปต์อย่างนี้นะฮะมาให้เราอ่านทีนี้
ด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้เราก็จำเป็นต้องอ่านแต่สุดท้ายแล้วพอเลิกกัน
เลิกเลิกจากข่าวแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องที่จะเป็นเพื่อนกันในวงการอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าทำอะไรกัน นั่นแล้วกัน ไม่ หมายถึงอย่าทำมดดำ
หมายความว่าก็อย่าทำอะไรให้มันมีประเด็นกันเกิดขึ้น
ถูกไหมมัน ก็แค่เราฟังแค่ มุมเดียวอุ้ยคชา คชา ภา คชา ภาตันเจริญ เจองูกับเจอกัญชัยให้ตีกัญชัยให้ตาย ก่อน พี่หนุ่ม พี่หนุ่มคะการให้ทาน คนเราต้องให้ให้กับคนที่เรารับได้ค่ะ คุณมดดำ ฮะ คุณเนี่ยนะมันเหมือนงูเห่า ที่ชาวนาเนี่ยกำลังอุ้มแล้วคุณก็แหวงกัดคนอื่นเขา นะ เออ เขากำลังช่วยอยู่คุณหนุ่มเขา กำลังจะเคลียร์ให้อยู่นะเนี่ย เขากำลังจะบอกว่านี่มันคือการแถลงการเสนอข่าว ใช่ก็ก็อย่างที่เป็นการนำเสนอ ข่าวจริง
อย่างที่ดิฉันก็ผ่านมาฉันก็เคยเสนอข่าวเสร็จแล้วก็อะไรอีกอะ ฉันอ่านจากสคริปต์ เดี๋ยวก่อนวันไหนที่อ่านจากสคริปต์วันที่สองมีป่ะวันที่ ใช่ไหม
นุ่มกับผัดไทยมา นี่จะบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกบอกว่าจะบอกบอกว่าฉันเนี่ยดูในคลิปแล้ว ไม่ได้ วันหนึ่งวันแรก
ไม่มีในข่าวเลยแม้แต่นิดเดียวดิฉันเห็นอย่างนั้น คุณมดดำครับสวัสดีครับคุณมดดำครับ อีบ้า คุณมดดำครับผมกำลังนำเสนอข่าวคุณอยู่ผมอยากทราบตอนนี้คุณหลบอยู่ที่ไหนครับ เอาวางไปเลยว่ะ วางไปเลยว่ะบอกอีบ้าแล้ววางไปเลยว่ะ นะฮะ คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณมดดำก็นำเสนอข่าว เออ สมใจแล้ว
เราก็มีความจำเป็นที่ต้องอ่านอ่านข่าวตามนั้นแหละถูกไหมจะเป็นข่าวคุณวุ้นเส้นคุณ
เจนนี่คุณอะไรอย่างนี้เราก็มีความจำเป็นต้องอ่าน
ก็น่าจะมีการโทรไปขอโทษขอโพยแล้วมันมีข่าวมาเป็นประเด็นนี้นะหรืออะไรยังไง

ดำไม่ได้ถูกอุ้มอย่างที่ส่งมานะฮะไม่ได้ถูกอุ้มแต่ละอายใจเองก็เลยไม่เผยตัวเท่านั้นเองนะฮะ เรานี่มันนะจริงๆเลยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มดดำมา ไม่แต่ขนาดวันนั้นที่เรานั่งอ่านกันเรายังไม่รู้เลยเป็นใครเลยพี่ จริงๆมันคือข่าวอะ ว่าไม่รู้วันแรก ไม่รู้เลยจนกระทั่งมดดำ เขียน เออ อ่า อืมอืม แต่แน่นอนนะครับตอนนี้ก็มีคนที่มาตีประเด็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่า เป็นคุณเวีย เออ

มีข่าวสงสัยออกมานะครับเขาไปไขรหัสกันเรียบร้อยนะครับ
จากกระแสข่าวเมาส์นะฮะก็นางเอกหน้าใหม่ไซส์มินิกับพระเอกฮักกล้ามโตนะฮะของช่องใหญ่ที่เล่นละครด้วยกันแอบกินกันเองในกองถ่ายนะ
ครับเลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยไปขุด ไปเดากันว่าเป็นใครนะฮะหลายคนก็เลยโย ไม่ได้ไป
กันไปที่ตัวของน้องพีคกับคุณเวีย
อีกทั้งยังเกี่ยวกับเบลล่ารานีด้วย

แม่ให้หนูเถอะ หนูไม่รู้เรื่องจริงๆเรื่องนี้ นะฮะ

ทางนักข่าวไปถามเจ้าตัวก็เลยบอกว่า

ซึ่งในคลิปข่าวเนี่ยเขาก็บอกไปว่า

ซึ่งเบลก็ไม่สามารถห้ามความคิดใครได้

คือเอาจริงเบลเองเนี่ยก็ไม่รู้จะสนใจทำไม

มีความสุขอยู่แล้วเบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจอยู่แล้ว

คือทุกวันนี้ทุกอย่างมันก็ปกติ

ปกติเนี่ยไม่เคยคุยกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ส่วนกับทางคุณพีคนะฮะเบลไม่มีโอกาส

แต่ถ้าจะร่วมงานก็ทำได้อยู่แล้ว

ไม่ได้เอ่ยเลย ไม่มีแต่ไม่มีแต่ฉาย

เนื้อหาน้อยมากเพราะว่าเป็นลอยขึ้นมาไม่ได้ว่า

เอาเป็นว่าเป็นตัวแทนของมดดำ

มันเป็นธรรมดาถ้าเกิดว่าคุณไม่เด่นไม่ดัง

ถูกไหมฮะวันนี้เราก็ต้องรู้สึกอย่างหนึ่ง
ทีมันอาจจะมีประเด็นที่แบบแย่นิดแย่หน่อย
มันไม่ใช่ก็ออกมาบอกมันไม่ใช่ก็จบไปแล้ว
ประเด็นอาจจะเล็กแต่พอพูดต่อกันไป

ใช่แต่ก็ยอมรับมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวกันเองก็ได้
จะพูดกันไม่ระวังพวกเธอ

ใช่บางทีเราพูดไปไม่ได้หมายถึง

อยู่ดีคนเล่ามาอ้าวร้อนตัวเป็นฉันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มี

ใช่ เป็นเรื่องทางข่าวซึ่งรายการนี้เป็นข่าวใส่ไข่เราเนี่ยเอาเรื่องที่ ก็เข้าใจ
เป็นใส่ไข่มันก็เหมือนใส่ผงชูรสนั่นแหละมันจะได้อร่อยขึ้น อุ้ย แต่ทุกครั้งที่ใส่มันใช่ทุกที จะจบ ลาแล้ว ไม่ลาดีกว่า

นะโอเค มดดำพรุ่งนี้มานะมดดำ